เราก็มีให้คุณผู้ชมได้ติดตามมากมายหลายวิธี
หนึ่งในนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูการสู้ร้อนกับเจ้าพ่อ

เจ้าพ่อจะทำให้เราหายร้อนได้อย่างไร

เขาบอกว่านี่คือเจ้าพ่อแห่งการสู้ร้อนตัวจริง
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
นี่ครับเจ้าพ่อเจ้าพ่อขนมหวาน

หวานเย็นเจ้าพ่อขนมหวานฮะ

เป็นร้านขนมหวานเย็นในตำนาน
อยู่คู่กับชาวอุทัยมากว่าห้าสิบ
เต็มที่สามอย่างนะจ๊ะ

เป็นคนเลือกไม่ได้จริงนะเจออะไรแบบนี้

เพียบครับลูกเดยลูกจากเฉาก๊วยมันเชื่อมกล้วยเชื่อมสับปะรดเชื่อมแตงไทยลอดช่องสลิม

สลิมต้องมีแตงไทยต้องมา

ใส่แบบอย่างนี้ใสแบบนี้โบราณนะจ๊ะ
แล้วเขาบอกว่าน้ำกะทิของเขาเนี่ยนะเป็นกะทิสดเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บ
มีความหอมหวานที่เป็นเอกลักษณ์ครับคุณผู้ชมครับ
ใครไปเยือนอุทัยธานีต้องลองไปทานร้านนี้

ย้ำกันตรงนี้อุทัยธานีของดีมีเยอะ

น่ากินมากสดชื่นกันไปคลายร้อนกันไปเรียบร้อย